จะบอกว่าเดือนหน้าเมษายนมารอเจาะกันอยู่แล้ว

ค่ะซึ่งคนบันเทิงคนแรกที่ลุกขึ้นมาจัดเต็มลุคนางสงการ

นักร้องลูกทุ่งเลือดสุพรรณน้องเป่าเป่าวลีนั่นเอง
ใครที่ได้เห็นลุคนี้ของน้องเปล่าอดชมไม่ได้แน่นอน
เป็นลุคที่สวยและลงตัวสุดคุณผู้ชมดูสินะฮะ
แปลงโฉมเป็นนางกิรินีเทวีค่ะในปีนี้เนี่ย
ด้านเครื่องแต่งกายทั้งหมดเป็นผลงานการออกแบบจากภูสาผ้าลายอย่างค่ะ
ซึ่งชุดและเครื่องประดับชุดนี้ถูกกำหนดโดยรัฐเกล้ายอดศิราพรละครนางนะคะ
ที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้วค่ะเป็นตัวกำหนด
นี้อาจจะดูเหมือนเรียบง่ายเป็นชุดไทยสบาย
แต่ถ้าหากมองรายละเอียดแล้วเขาบอกว่าจะเห็นถึงความใส่ใจจากในเรื่องของเครื่องประดับค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปั้นเน่งทับสวงแหวนหรือแม้กระทั่งสะพักและกรองคอที่เป็นพัตราพรค่ะ
ปักประดับด้วยปีกแมลงทัพเพื่อสื่อถึงแก้วมรกฏที่มีพนักเขียวนั่นเองนะฮะ
ส่วนผ้านุ่งที่ใช้ก็คือลายฉับพพันธ์บงกฎนั่นเองค่ะ
มีสีเหลืองแก่พันสบายสีทองแสด
สื่อถึงสีประจำวันพฤหัสสบดีนั่นเองค่ะ
ส่วนเรื่องความงดงามบนใบหน้าคุณผู้ชมดูได้เลย
แต่งหน้าเขาก็ได้โพสต์เล่าที่มาที่ไปบอกว่า
ตั้งใจจะออกแบบการแต่งหน้าคือดึงความงาม
แล้วก็เน้นความแบบเป็นธรรมชาติของน้อง
ให้ตรงกับบุคลิกของนางสงกรานตามตำราปีนี้นะฮะ
งามแบบเทพธิดาบนสวงสวรรค์
มีใบหน้าผุดผ่องดังรัศมีของดวงจันทร์ค่ะ
เลือกใช้โทนสีทองสีแสดในการแต่งหน้าครั้งนี้นั่นเอง
เพราะว่าเป็นสีประจำวันพฤหัสนะคะ
ซึ่งก็เป็นวันมหาสงครานในปีนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
ภาพถ่ายครั้งนี้ถือว่าเป็นการถ่ายแบบแฟชั่นผ้าไทยโบราณครั้งแรกของน้องเป่าเป่าวลีอีกด้วยนะคะ
โอ้โหทีมงานคุณภาพตั้งใจเต็มที่
แล้วน้องเป่าเองก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีมากเลยนะ
หลังจากนี้เชื่อว่าเราจะได้เห็นนางสงกรานในอีกหลากหลายเวอร์ชันของดาราสาวบ้านเรานะ
ปีนี้นางสงกรานชื่อว่ากิรินีเทวีนั่นเองค่ะ
สวยจริง ปีนี้ขี่ช้างมานะหวังว่าจะใจดีจะไม่ดุเหมือนแบบขี่เสือมานะคะ

โอ้โหนะคะติดตามได้กับบันเทิงไทยรัฐนะคะ